มาดูเรื่องของน้ำท่งน้ำท่วมกันหน่อย
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเขาเตือนออกมานะครับว่า
ลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมประเทศไทยทะเลอันดามัน
ทำให้เกือบทุกพื้นที่มีฝนตก
แล้วก็ยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอีกนะครับ
ดังนั้นฝนตกหนักหลายพื้นที่
บางพื้นที่ตกจนมีน้ำท่วมสะสมครับ
อันนี้ให้คุณผู้ชมไปดูกันที่การพยากรอากาศทั่วไทยกันก่อน
มีคำเตือนออกมาจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ประกาศเตือนอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
จังหวัดท่านต้องรับมือฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ
โดยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน
และประเทศไทยมีกำลังอ่อนลง
แม้ว่าวันสองวันที่ผ่านมาจะมีกำลังแรงกำลังปานกลาง

เรื่องของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคตะวันออกและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้นะครับ
ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยนะครับ

เกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืนของเมื่อคืนนี้นะฮะ
ต่อเนื่องจนถึงเช้ามืดของวันนี้เลยนะครับ
ส่งผลให้ตอนเช้าหกโมงครึ่ง
เกิดน้ำป่าไหลหลากบนเส้นทางกิโลเมตรที่สามสิบ
ถนนเชียงใหม่เชียงรายบ้านแม่หวานตำบลป่าเมี่ยงครับ
โดยน้ำป่าหลากลงมาท่วมถนนเป็นบริเวณกว้าง
รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ
ทำให้เส้นทางดังกล่าวซึ่งเป็นทางเบี่ยงเชื่อมต่อสองจังหวัด
ทั้งเชียงใหม่และเชียงรายรถติดยาวเหยียดเลยนะครับ
ล่าสุดเมื่อเวลาแปดนาฬิการะดับน้ำได้เริ่มลดลงแล้วนะครับ
รถสามารถวิ่งผ่านได้แล้วแต่ต้องใช้ความระมัดระวัง
เนื่องจากยังมีน้ำเอ่อขึ้นจากลำห้วยอยู่
แล้วเขาบอกปริมาณน้ำที่มันสะสมที่ฝนมันตกลงมา

ก็กลัวว่ามันจะไหลลงมาอีกเมื่อไหร่นะครับ
ดังนั้นหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็เข้าไปดูจุดเกิดเหตุตรงนี้
แล้วก็ทำการเฝ้าระวังป้องกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนที่พัทยาในวันนี้ก็ขึ้นในหน้าหนึ่ง

ท่วมประจำฮะสภาพถนนสุขุมวิทย์ช่วงพัทยาใต้
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
เกิดน้ำท่วมสูงเขาบอกโอ้โห

หลังจากฝนตกหนักมาสองชั่วโมงนะครับ

ทำให้ระดับน้ำระบายไม่ทันเอ่อท่วมซ้ำซาก
มีเพียงรถบรรทุกและก็รถกระบะยกสูง
รถใหญ่ที่สามารถขับลุยน้ำผ่านไปได้
กระบะธรรมดายังผ่านไม่ได้เลยคุณ
รถเก๋งไม่เหลือจักรยานยนต์ไม่ต้องไป
คนเดินเนี่ยเดินไม่ได้นะครับ
เรียบทางรถไฟช่วงซอยเขาน้อย
่งหน้าซอยเขาตาโลแล้วก็ถนนสุขุมวิทย์พัทยาใต้
ซึ่งถือว่าเป็นจุดพื้นที่รุ่มต่ำเนี่ย
มักจะเกิดน้ำท่วมสูงทุกครั้งที่มีฝนตกอย่างหนักนะครับ

เฉลี่ยห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตร
รถยนต์รถจักรยานยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
เจ้าหน้าที่นำกลวยยางปิดกั้นเส้นทางน้ำท่วม
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ
ซึ่งหลังจากฝนหยุดตกน้ำท่วมขังสามารถระบายได้แล้ว
แล้วก็ค่อยลดลงตามลำดับนะฮะ